สัญญากับคุณผู้ชมที่ชมในเฟสกันไว้นะฮะ
เรื่องของการรับประทานหมู
แล้วติดโรคหูดับเสียชีวิตนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต้องมาเตือนกัน

คือกรณีนี้นะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
คือมีรายงานออกมากรณีที่ทางสำนักงานสาธารณสุข

ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลกรุงเทพพิศนุโลก
บอกว่าพบผู้เสียชีวิตเป็นโรคไข้หูดับจำนวนหนึ่งราย
เป็นเพศหญิงอายุสี่สิบเก้าปี
อยู่ในพื้นที่ตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองพิศนุโลกนะครับ
ทีนี้ครับทางทีมของโรงพยาบาลพุทธชินราช
ดำเนินการสอบสวนในพื้นที่
ซึ่งผลการยืนยันการประบาดของโรคไข้หูดับ
ทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะครับ
ทีนี้เราก็สอบถามจากทางด้านของ
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิศนุโลก
นายแพทย์รัฐภูมิชามภูนศนะครับ
เปิดเผยว่ากรณีของผู้หญิงวัย สี่สิบเก้า ปีนี้
มีอาชีพเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

คือพบว่าผู้หญิงคนนี้ไปซื้อเนื้อหมู

เพื่อมาประกอบอาหารปิ้งย่างหมูกระทะ
จะเอามากินกับเพื่อนเจ็ดคนนะครับ
ไปซื้อมาเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ
แล้วก็ตัวของอาจารย์ผู้หญิงท่านนี้

แต่ทีนี้ฮะอาจารย์ท่านนี้นะ
มีแผลที่มือ นะครับ
และเชื่อว่าไอ้เชื้อโรคไข้หูดับ
มันเข้าไปในแผลที่มือของอาจารย์ท่านนี้

คุณเราเคยฟังนะว่ากินหมูที่ไม่ได้ปรุงสุก
อาจจะต้องระวังเรื่องของโรคหูดับ
แต่ทีนี้เรายังไม่ทันรู้เลย
ว่าไอ้เชื้อมันเข้าสู่ร่างกายได้ทางอื่นด้วย

หรือการสัมผัสหมูการสัมผัสเนื้อหมูที่ติดโรคเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนตั้งแต่ ห้า ทุ่ม
อาจารย์ท่านนี้เริ่มมีอาการท้องเสียอาเจียน
ก็ไปโรงพยาบาลกรุงเทพพิศนุโลก
แล้วก็มีอาการปวดกระดูกหนาวสั่นปากเขียว
ร่างกายไม่ตอบสนองแล้วก็ไตไม่ทำงาน
เสียชีวิตในเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า มิถุนายน
แพทย์ก็สงสัยว่าเป็นโรคหูดับหรือเปล่า
จึงนำเลือดส่งตรวจผลยืนยันว่าเป็นโรคหูดับ
ผู้เสียชีวิตได้ถูกนำไปชาปนกิจ
ทางญาติประกอบพิธีทางศาสนาให้แล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
คือคุณหมอรัฐภูมิก็บอกว่า
ตอนนี้ได้มีการลงพื้นที่สอบสวนโรคเพิ่มเติม
พบว่าจากการไปตรวจสอบห้างที่อาจารย์ท่านนี้

ห้างแห่งนี้นะครับมีการรับหมูแช่แข็งมาจากสี่บริษัท
โดยเป็นหมูที่มีโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานแล้วด้วยคุณ
แล้วก็เก็บในห้องควบคุมอุณหภูมิ
มีการตรวจมาตรฐานอย่างสม่ำเสมอด้วย

ว่าตกลงแล้วการตรวจสอบมาตรฐานของเนื้อหมู
ที่มาขายในห้างมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
แล้วก็คุณหมอยังบอกอีกนะฮะว่าสำหรับโรคสเตปโตคอกคัส
หรือว่าโรคไข้หูดับในจังหวัดพิศนุโลก
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อจำนวนทั้งสิ้นถึงสิบสามราย
ใน สิบสาม รายมีอาการรุนแรงจนเสียชีวิตถึง สอง รายด้วยกันนะครับ
แล้วก็เชื้อดังกล่าวเป็นเชื้อแบคทีเรียไง

มันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในตัวของสุกรทุกตัวอยู่แล้วเป็นธรรมชาติ
มันฝังอยู่ที่ต่อมทอมซินแต่ไม่ได้ก่อให้เกิดโรคกับหมูนะ
จากหมูตัวนั้นมันอ่อนแอมันป่วยและภูมิคุ้มกันต่ำ
แบคทีเรียตัวนี้มันจะเพิ่มจำนวน
ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดของหมู

แล้วถ้าเอาหมูมาสับมาหั่นเป็นเนื้อขาย

ถ้าปรุงไม่สุกเชื้อโรคมันยังอยู่
ใช่คือเวลาปรุงเนี่ยคือเขาบอกว่าให้ใช้อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
ขึ้นไปสักสิบนาทีมันจะสามารถฆ่าเชื้อต่างได้

ทำให้หูหนวกถาวรแล้วก็เสียชีวิตได้ด้วย
ใช่เพราะมันเข้าเยื่อหุ้มสมองเข้ากระแสเลือด

ทำให้เกิดหนองในปลายประสาทหูนะครับ
แล้วเขาบอกว่าการจะติดโรคนี้มันมีสองทาง
คือ หนึ่ง การบริโภคเนื้อหมูเครื่องในหมูเลือดที่ไม่สุก

ต้องระวังละสองคือเข้าทางบาดแผลรอยถลอก
เข้าทางเยื่อบุตานะครับ

ใช่ค่ะรวมถึงเวลาที่ใช้ตะเกียบคุณผู้ชม
บางทีคีบเนื้อหมูสดมาถูกไหม
แล้วพอเอาไปปิ้งย่างเสร็จแล้วก็เอาตะเกียบอันเดิมนั้นน่ะ
คีบเข้าปากต่อบางทีพวกคราบเลือดของหมู
มันติดอยู่ตามแบบซอกของไม้ไผ่ตะเกียบ
โอ้โหต้องระวังเลยนะฮะอยากจะเตือนภัยจริงนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่สำรวจเขียงหมู

เพราะว่าพอมันมีข่าวเผยแพร่ออกมาแบบนี้

ก็ยังมีผู้บริโภคและผู้ประกอบการร้านค้า

อาจจะทำให้ผู้บริโภควิตกกังวลโรคไข้หูดับบ้าง
แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อยอดขายหมูสดนะ
เพราะผู้บริโภคเขาจะปรุงสุกทุกครั้งก่อนรับประทาน
แต่ว่าสิ่งที่กลัวมากกว่าโรคหูดับตอนนี้ก็คือโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้ยอดขายลดลงนะครับ
แต่ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าอยากจะบอกผู้บริโภคบอกว่า
แช่แข็งกับหมูสดไม่เหมือนกัน
หลีกเลี่ยงซื้อหมูแช่แข็ง
โดยให้หันมาซื้อหมูสดซื้อในตลาดดีกว่า
เพราะพ่อค้าแม่ค้าไปเลือกสรรมาแล้วจากโรงฆ่าสัตว์
แล้วก็มีสัตวแพทย์ตรวจโรคเป็นประจำ
มีการตรีตาว่าหมูผ่านการตรวจแล้ว
ผู้บริโภคจะได้สบายใจว่ามีความปลอดภัยแน่นอนนะครับ
แล้วก็ฉะนั้นเตือนเลยบอกว่าช่วงนี้หลีกเลี่ยงบริโภค
แช่แข็งที่ไม่รู้แหล่งที่มาออกไปก่อนด้วยนะครับ

ใช่ค่ะนี่ก็เอามานำเสนอนะคะ

เผื่อบางคนบอกว่าเย็นนี้จะทานหมูกระทะ
จะทานปิ้งย่างจะได้ระวังดูแลตัวเองด้วย
หั่นจะเหินถ้าเรามีแผนใส่ถุงมือดีไหม
ใช่ค่ะช่วยได้เยอะเลยนะคะ